คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุสลดนี้กันนะครับ
พ่อเป็นผู้ขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนผู้เป็นแม่เป็นผู้ซ้อนท้าย
แล้วก็อุ้มลูกน้อยวัยสิบเดือนอยู่
ปรากฏว่าในช่วงจังหวะที่จะหลบรถอีกคัน

ลูกน้อยหลุดมือแม่ไป
และสุดท้ายลูกน้อยถูกรถคันที่ขับสวนมาเนี่ย

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่โรงพยาบาล

จากเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตากศิลป์
ว่าเกิดเหตุเด็กชายอายุเพียงสิบเดือนเสียชีวิต

เพราะว่าเด็กชายในสภาพใบหน้าซีกซ้ายมีบาดแผล

ส่วนนายสารวุฒิแล้วก็นางพรทิพย์พ่อและแม่นะครับ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกปอกเปลือกตามร่างกายเนี่ยนะฮะ
ก็พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจ

คือพ่อแม่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถพาภรรยาแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยซึ่งถูกภรรยาอุ้มอยู่นะครับซ้อนท้ายออกจากบ้านไปตลาดวงเวียนใหญ่ขากลับฝน
ทางใช้เส้นทางถนนเจริญรักเข้าซอยเจริญรักยี่สิบ
รถจักรยานยนต์เกิดเสียหลักลื่นล้มทำให้ลูกหลุดมือ
และภรรยาถลายเข้าล้อหน้ารถอเนกประสงค์สีบรอนเงิน
ที่มีนายภัยสิทธิ์อายุสี่สิบเอ็ดปี

ทับเด็กน้อยและทำให้เสียชีวิตในภายหลัง
นะครับขณะที่คนขับรถคันนี้นะครับ
เพียงว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนเชิญตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่โรงพัก
ไม่พบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกาย
คุณผู้ชมฮะล่าสุดนะครับ
ได้ภาพจากกล้องหน้ารถของนายภัยสิทธิ์

ได้เห็นจังหวะของรถจักรยานยนต์
ขี่สวนมาแล้วก็เสียหลักลื่นล้มนะครับ

จังหวะที่รถของนายภัยสิทธิ์นะครับ
กำลังขับอยู่ในซอยตรงนี้นะฮะ

คันแรกผ่านไปคันที่สองก็ผ่านไป

แต่ว่าน่าจะเสียหลักฮะแล้วก็ลื่นล้มนะครับ

ก็ล้มจากรถเหมือนกัน

แล้วก็อุ้มเด็กชายวัยสิบเดือนอยู่ด้วย

เด็นเข้าใต้ท้องรถแล้วก็ถูกรถทับนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจ

เพราะว่าซอยดังกล่าวไปถนนสองเลนสวนกัน

ยิ่งหากมีรถจอดริมถนนด้วยเนี่ยนะฮะ
สำหรับจุดเกิดเหตุที่รถจักรยานยนต์ลื่นล้ม

เพราะตรงนั้นเป็นฝาท่อพักสายโทรศัพท์

กว้างสักเมตรห้าสิบยาวสี่เมตรตรงนี้คุณ
แล้วก็น่าสังเกตตรงที่ว่าถ้าฝนตกนะ
ตรงนี้ซึ่งเป็นเหล็กเนี่ยมันจะลื่น ลื่นกว่าปูน และคาดว่าตอนมอเตอร์ไซค์ขี่มาก็เลยมาลื่นตรงไอ้ที่เป็นฝาครอบเหล็กตรงนี้ นะครับเดี๋ยวดูจังหวะดีๆนะฮะเพราะเขาลื่นตรงนี้จริงๆนะครับแล้วก็ทีนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ ผู้ชมเนี่ย เจ้าหน้าที่อาจ จะต้องไปมันลื่น ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ เออ ผ่าน